พูดถึงโควิดสิบเก้าเนี่ยนอกจากการรักษา

การกักตัวเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่สองส่วนครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือผู้ที่รักษาหายแล้ว
อาการดีขึ้นแต่ว่าเขาจะยังไม่ให้กลับบ้านทันที

ถ้าเชื้อแบบเหลือนิดหน่อยแต่ว่ายังต้องตรวจซ้ำอีกสิบสี่วันตรวจอีกรอบเนี่ย
ตรงนี้เขาจะให้ไปที่โรงพยาบาลสนามก่อน
ก็มีหลายแห่งที่เขาเป็นโรงพยาบาลสนาม
หรือว่าโรงแรมที่เขาพร้อมให้ใช้สถานที่ของเขาเป็นโรงพยาบาลสนามก็มี
ส่วนที่สองก็คือผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
คุณจะไม่ได้ไปกักตัวที่บ้าน คุณต้องกักตัวในสถานที่ของรัฐ ค่ะ เท่านั้น
ถูกต้องนะอย่างมากก็ถ้าคุณเป็นคนจังหวัดไหนส่งไปจังหวัดนั้น
แล้วจังหวัดเขามีสถานที่กักตัว โรงแรมหลายแห่ง เขาก็เปิดให้ใช้เป็นสถานที่กักตัว
เพราะช่วงนี้มันก็แหมใช่ไหม แล้วนักท่องท่องนักท่องเที่ยวอะไรกิจการอะไรมันก็หยุดอยู่แล้ว ที่ไม่พอค่ะ
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าบางพื้นที่เนี่ย ชาวชุมชนเขาไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่ได้แจ้งกันก่อนเขาก็ไม่สบายใจ
ที่จะให้มากักตัวกัน อย่างที่ปฐุมธานีเนี่ยมีชาวบ้านบางกะดีนะครับประมาณร้อยกว่าคน
รวมตัวไปคัดค้านการที่โรงแรมแห่งหนึ่ง รับผู้ที่กลับมาจากต่างประเทศมากักตัวอยู่ที่นี่ ค่ะ
เขากลัวว่าจะเอาเชื้อโควิดสิบเก้ามาติด ทางอำเภอก็ต้องไปชี้แจงบอกอันนี้แค่คนกลับมาจากต่างประเทศ เป็นกลุ่มเสี่ยงเฉย
เป็นแค่ว่าจะติดหรือไม่ติดจะเป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรยังไม่ได้ว่าเป็นแล้วแล้วมากักนะฮะแต่ชาวบ้านเขาบอกเอางี้ดีกว่า ให้ออกไปภายในวันหนึ่ง
ไม่รู้พรุ่งนี้จะเคลียร์กันได้หรือเปล่า ต้องฟังพรุ่งนี้ว่าจะเคลียร์กันได้หรือเปล่าไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ แล อันนี้เป็นอสมด้วยก็ดูแลเราทำพ่นยา ฉีดยาฆ่าเชื้อเพื่ออะไรแล้วเอาคนมาอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าผู้กักตัวเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มาจากต่างประเทศ เขาสามารถเดินลงมาเนี่ยแล้วเดินไปตลาดเดินไปเซเว่นนี่ได้เลย นะครับเพราะหน่วยงานราชการเนี่ยไม่มีใครมาดูแลเขายี่สิบสี่ชั่วโมง ฉะนั้นพวกเราเนี่ย

เป็นชาวบ้านในชุมชนบังกดีที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ โรงแรมแห่งนี้นะครับมีชาวบ้านในชุมชนตำบลบางกะดีจังหวัดปทุมธานีร้อยกว่าคน มาคัดค้านอยู่ที่หน้าโรงแรม
หลังจากทราบข่าวว่าเป็นสถานที่กักตัวคนไทยแปดคน ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซียแล้วก็ลาวนะฮะ คือในมุมของชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ชาวบ้านบอกว่าทางหน่วยงานราชการหน่วยงานภาครัฐไม่มีใครมาแจ้งกับชาวชุมชนเลยว่าจะใช้โรงแรมแห่งนี้เป็นพื้นที่กักตัว นะฮะ
คือถ้าเกิดแจ้งเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะไม่ได้มาต่อต้านอะไรอย่างนี้เขาพร้อมจะให้ความร่วมมือด้วยซ้ำนะจะได้มีการป้องกันกันเออจะได้มาดูว่าเจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขันขนาดไหนไม่ใช่ว่าเอาคนที่ต้องกักตัวมาอยู่มาอยู่แล้วอย่างมากก็ มาตรวจวัดไข้หน่อยนึงแล้วใครอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างนี้ชาวบ้านเขาไม่สบายใจ เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยว
ข้องเนี่ย ต้องมาแจ้งต้องมาบอกแล้วมาทำให้เห็นหน่อยว่าที่ว่ามากักตัวเนี่ย กักแบบไหนอะไรยังไงเข้มข้นขนาดไหนเข้มงวดยังไงแล้วคนที่มากักตัว ใช่คนที่นี่ไหม
ถ้าเป็นคนที่อื่นคุณอยู่พื้นที่ไหนทำไมคุณไม่ไปกักตัวที่อำเภอนั้นที่จังหวัดนั้น ทำไมแปดคนนี้ถึงถูกส่งมากักตัวที่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งโรงแรมแห่งนี้
ที่ไม่ได้แจ้งชาวชุมชนก่อนเพราะ มีชาวบ้านบางคนเขาก็มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการหาของเก่า มาเก็บขยะมาอะไรพวกนี้ แล้วถ้าเกิดคนเนี้ย ที่เขาเป็นพวกกลุ่มเสี่ยงแล้วเกิดคือคำว่ากลุ่มเสี่ยงชาวบ้านเขาบอกกลุ่มเสี่ยงไงเกิดติดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคนที่มาเก็บขยะมาในพื้นที่แถวนี้โดยที่ไม่รู้เนี่ยแล้วเกิดไปใกล้ชิด
พวกเราไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งครับเพราะพวกเราได้มีการป้องกันอย่างเต็มที่แต่ทางอำเภอได้ทำงานแบบพูดง่ายๆคือแบบช่วยๆครับ เราไม่ทราบอะไรเลยเราทราบคือคุณเอามาแล้ว แล้วมาแล้วกี่วันอันนี้เราก็ยังไม่รู้คือชาวบ้านยังไม่รู้อะไรเลยว่าคุณมีคนดูแลไหม มีคนมาเฝ้าระวังไหม ไม่ใช่ว่า เขามาอยู่คุณมาแค่วัดไข้แล้วคุณก็กลับไป แล้วหลัง
จากนั้นเขาไปไหนอะ นี่ฮะ ก็พอทราบเรื่องนะครับทางนายอำเภอเมืองปทุมธานีก็ต้องมานะครับนายอาวุธวิเชียรฉายนายอำเภอเมืองปทุมธานีมาชี้แจงให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับโดยบอกว่าแปดคนที่มากักตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาคือคนปทุมธานีอ่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนจังหวัดอื่นพื้นที่อื่น เป็นคนปทุมธานีที่เดินทางกลับมาจากมา
เซียและลาว ยืนยันว่าทั้งแปดคนยังไม่มีใครติดเชื้อหรือว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่นำมากักตัวเพราะเป็นช่วงกักตัวตามนโยบายรัฐบาลมาตรการรัฐบาลผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศต้องมากักตัวในสถานที่ของรัฐที่เตรียมเอาไว้เป็นเวลาสิบสี่วัน
นะครับ ซึ่งก็คือผู้ที่ผ่านการคัดกรองแล้วนะครับไม่ไม่เป็นผู้ป่วยนะครับแต่เนื่องจากเดินทางมาจากต่างประเทศก็ยังไม่มั่นใจยังรับประกันไม่ได้ว่าจะเป็นเขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะครับเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดเพราะนั้นจะไม่มีโอกาสที่จะมา แพร่เชื้อทำให้ติดเชื้อต่อต่อคนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนได้เลย